ก็จะไปหาคนลักลอบแรงงานประเทศเพื่อนบ้านเข้ามา

ซึ่งเสี่ยงจะติดโควิดสิบเก้ามิติแรก
อีกมิติหนึ่งแรงงานประเทศเพื่อนบ้านที่เขาไม่ได้ทำงานในไทยหรอก
ยกตัวอย่างง่ายเลยไปทำงานอยู่มาเลเซีย
มาเลเซียก็แพร่ระบาดหนักนะครับ
ทำให้เขาก็อยากจะหนีโควิดเข้ามาในประเทศไทยบ้าง
ก็อยากจะกลับประเทศของเขาโดยใช้ประเทศไทยเป็น ทางผ่านนี่แหละ
มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นครับก็คือที่สงขลา
มีการจับกลุ่มแรงงานชาวเวียดนามได้สิบสี่คนมาจากมาเลเซียครับ
แล้วรู้ไหมจะไปไหน จะเข้ากรุงเทพมหานครครับ
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ครับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาครับ
ตำรวจท่องเที่ยวก็ไปนะฮะไปจับกลุ่มแรงงานชาวเวียดนามสิบสี่คน
ที่สถานีขนส่งในเขตเทศบาลนครหัดใหญ่นะครับ
ขณะเตรียมขึ้นรถตู้โดยสารนะครับมากรุงเทพมหานคร
โดยยึดรถตู้โดยสารยี่ห้อโตโยต้าคอมมิวเตอร์สีขาว
ทะเบียน สามศูนย์ ศูนย์สามเจ็ดห้า บุรีรัมย์ โดยชาวเวียดนามทั้ง สิบสี่ คน
ทำงานอยู่ที่มาเลเซียครับนี่แหละฮะที่นั่งอยู่เนี่ยครับ
แล้วก็เดินทางข้ามชายแดนมายังฝั่งมาทางฝั่งสุไงโกลก
จังหวัดนราธิวาสแล้วก็เดินทางมายังหาดใหญ่สงขลา
แล้วก็เตรียมเข้ากรุงเทพมหานคร ไม่มีการตรวจเอกสาร
หนังสือเดินทางการตรวจโรคไม่มี
เจ้าหน้าที่จึงนำตัวทั้งหมดส่งดำเนินคดี
ไปที่จังหวัดสระบุรีคือตอนนี้ต้องยอมรับเลยนะคะ
ว่าการกวาดล้างแรงงานต่างด้าวเนี่ยค่อน
เข้มงวดแล้วก็เข้มข้นเพราะต้นต่อมาจากแรงงานต่างด้าวแล้วค่ะ

ชาวกัมพูชาแปดคนชาวบ้านไปเจอที่ใต้สะพานลอยริมถนนพหลโยธินขาเข้า
เมืองสระบุรีไปพบอยู่ที่หนองแคร์สระบุรีคุณ
เขาก็เลยประสานไปยังตำรวจสพนแคร์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่รับผิดชอบค่ะ
คนเนี่ยชายห้าหญิงสามนะคะให้ตำรวจโรงพักหนองแคร์มารับตัวไป
แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของจังหวัดมาตรวจสอบ
แรงงานชาวกัมพูชาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยทำงานก่อสร้างอยู่ที่กรุงเทพ
พอเจอพิษโควิดปุ๊บนายจ้างปล่อยลอยนวลเลยค่ะ
ไม่มีงานทำเขาก็เลยชวนกันไปหางานทำใหม่
ก็เลยมาขึ้นรถตู้จากรังสิตเพื่อมาหางานทำที่นิคมอุตสาหกรรมหนองแค
พอมาถึงท่ารถอำเภอหนองแคร์รถตู้จอดรถให้ลง
เพราะตอนนั้นเขาเองก็นึกว่าถึงแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่ที่หมายปลายทางของเขานี่
เขาก็เลยจ้างมอเตอร์ไซค์รับจ้างให้มาส่งที่บริเวณสะพานลอย
หน้านิคมอุตสาหกรรมหนองแคจนกระทั่งมาถูกตำรวจเรียกตรวจสอบนั่นแหละค่ะ ขึ้นมาจากรังสิต เหรอแล้วมานี่มากี่คนเนี่ย ครับผม ก็มาแปดคนเนี่ย ครับผม แปดคน แล้วงานหมดแล้วเหรอหรือไงเขาให้กลับมา เพราะงาน นายจ้างเขาเลิกจ้างกันแล้วก็ให้เราไป
ทำเองใครไปหางานทำเองก็ไปค่ะใครกลับบ้านก็กลับนี่ครับ นายจ้างที่ไหนอะ นายจ้างก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ไม่รู้มันแกชื่ออะไร สรุปแล้วเออเขาพี่มี
แล้วก็คอยหางานทำเองเลยครับ
ทีนี้ ข้อกังวลคือเอ๊ะแรงงานเหล่านี้เป็นแรงงานเถื่อนหรือเปล่าใช่ไหมคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปตรวจสอบเอกสารพบว่า
ทั้งหมดมีพาสปอร์ตเข้าประเทศ
แบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะนี่มีการวัดอุณหภูมิด้วยนะคะ
วัดอุณหภูมิไม่มีใครอุณหภูมิที่สูงเกินผิดปกติเจ้าหน้าที่เขาก็เลยควบคุมตัวไปที่โรงพยาบาลหนองแค
กักตัวเพื่อป้องกันโรคโควิดเป็นเวลา สิบสี่ วันตามขั้นตอน แล้วก็ตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี
ที่ห้ามเคลื่อนย้ายบุคคลต่างด้าวข้ามจังหวัดนั่นเอง เห็นไหม
นายจ้างก็ยังทิ้งแรงงานอยู่นะ ไม่ เว้นแต่ละวัน อืม ครับ ค่ะ
ส่วนที่สะแก้วครับพลตำรวจตรีณัฐพงศ์สัตยานุรักษ์นะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสาแก้วแถลงข่าวการจับกลุ่มนางสาวยุพิน
สารตรีอายุ สี่สิบสี่ ปี พร้อมด้วยแรงงานชาวกัมพูชา ยี่สิบเอ็ด คน
เป็นผู้ชายเก้าผู้หญิงแปดแล้วก็เด็กสี่หลังสืบทราบว่ามีกลุ่มแรงงานต่างด้าว
ลอบเข้ามาทำงานที่อำเภอเขาชะกันผ่านช่องทางธรรมชาติ
พื้นที่เขตชายแดนไทยกัมพูชาที่บริเวณป่ามันอำเภอครองหาดจังหวัดสระแก้ว
มีรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำไม่ทราบทะเบียนกับรถยนต์กระบะไม่ทราบยี่ห้อสีดำไม่ทราบทะเบียนเช่นเดียวกัน
มารับแรงงานต่างด้าวกลุ่มดังกล่าวไปส่งทำงานอยู่ที่อำเภอเขาชะกันจังหวัดสาแก้ว
โดยแรงงานทั้งหมดนั้นลักลอบเข้ามาทำงานเป็นลูกจ้างนะส่วนอ้อยก็ไปตัดอ้อยแล้วฮะ
กับทางด้านของนางสาวยุพินแล้วก็พักชั่วคราวอยู่ในป่าอ้อย
ห่างจากบ้านของนางสาวยุพินสักประมาณห้าสิบเมตรได้นะสุดท้ายก็บุกเข้าไปจับกลุ่มได้ทั้งหมดครับ
เมืองต้นตำรวจได้ประสานไปยังสาธารณสุขของอำเภอเขาชะกันไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว
พร้อมนำเครื่องฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไปทำความสะอาดเพื่อป้องกันการระบาดของโรค
จากนั้นก็จะผลักดันชาวกัมพูชากลุ่มนี้กลับประเทศต่อไปนะครับ